ของผู้สูงวัย

ที่ถึงแม้อายุจะเยอะแล้ว
แต่ข้อแขนข้อขา
ข้อแข้งก็ยังแข็งแรงเหลือเกิน

เวลาเคลื่อนตัวอะไรเกรงใจตากล้องบ้าง
โอ้โหเลื้อยเป็นงูเลยเมื่อกี้เออ

พูดง่ายเลยแก่แต่ว่าจอยอยู่

ตื่นเต้นจะทำคอนเทนต์ของผู้สูงวัย
ไปเรียงหน้ากันเลยนะคะไปนี่

ไปติดตามกันเลยค่ะ หล่อหล่อหล่อหล่อหล่อหล่อหล่อไม่เคยรอใคร หล่อตลอดกาลหล่ออมตะแบบว่าชีวิตเนี้ยไม่เคยพบไม่
เคยเจอคำว่าขี้เหร่เลยใช่ไหมคะพี่แซมยุรนันท์อายุอนามเข้าสู่วัยเกษียณแล้วไง

พี่แซมแต่งหล่อไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่

แบบเดียวกับเมื่อแปดปีก่อน
มาทำคอนเทนต์ต้อนรับบัตรใหม่

พี่แซมแฮชแท็กตัวเองไว้เลยว่า

แค่ขอดูดิ

ถึงวัยรับเบี้ยผู้สูงอายุกับเขาแล้วล่ะ

ถ้าไม่ยื่นบัตรประชาชนให้เบิ่ง

ว่าเข้าวัยรับเบี้ยยังชีพแล้ว
คือหน้าเด็กอ่อนกว่าวัยมาก
การเวลาไม่สามารถฆ่าพี่แซมได้เลย
เทียบกันให้ดูจะ

ยังเอ็นจอยกับกิจกรรมวัยเกษียณ

โอ้โหชีวิตดีดี
ที่แฮปปี้เวอร์

หรือหกกว่ารู้สึกว่าอายุมันเป็น

แต่รู้สึกว่า หกสิบ แล้วก็ภูมิใจกับความที่แบบ

ได้รับเบี้ยยังชีพหกร้อยบาทแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่

แล้วไงหกสิบแล้วอย่าไปรู้สึกหกสิบแล้วต้องแบบ

เดินสวยเข้าสู่หลักหก
เตรียมรับเบี้ยผู้สูงอายุแบบสับ
ก็นักแสดงสาวบทบาทดีชนานา
แต่นั่นแค่ตัวเลขนำหน้า
ไม่สามารถมาต้านความแซ่บของพี่ดี้ได้

พี่ดี้จุดไฟความเซ็กซี่สดใสเปล่งปลั่ง
ให้ลุกท่วมไอจีอยู่เป็นประจำ
เสิร์ฟคอนเทนต์อวดหุ่นสวยสับ

ไม่ว่าจะมองมุมไหนโอ้โหยังเป๊ะเวอร์
แบบฉบับสาวอมตะหกสิบกรัฐยังแจ๋ว
พร้อมกับการปรับทัศนคติในวัยเกษียณ

ให้มีเอเนอร์จี้พลังบวก
พัฒนาตัวเองให้มีความทันสมัย
เทคโนโลยีต่างต้องเท่าทันเด็กสมัยนี้
เพื่อจุดประกายให้ชีวิตช่วงหกสิบ
มีสีสันแบบฉ่ำมงมากขึ้น
เราจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ใครก็ต้องอยากเข้าหานะคะ
ถ้าเราเป็นคนอารมณ์ดีนะคะความคิดดีนะคะ

แล้วก็ต้องก้าวไกลทันเทคโนโลยีด้วย
สิ่งสำคัญคือความคิดค่ะต้องคิดบวกยิ้มให้ได้ทุกวันค่ะ
เข้าหมดหกสิบยังปังผู้ชายแสนอารมณ์ดีเจอกี่ทีก็มีแต่รอยยิ้ม
ลูกทุ่งฉายาจอมชี้นิ้วยิ่งยงยอดบัวงาม
อยู่มาหกทศวรรษนำร่องรับเบี้ยรับใจวัยชราไปแล้วหนึ่ง
ภูมิอกภูมิใจก้าวเข้าสู่วัยเกษียณแบบสดใสแข็งแรงพี่ยิ่งยงกล่าวไว้ว่า
อายุเป็นเพียงตัวเลขสุขภาพกายใจนั้นสำคัญยิ่งกว่า
ปาดหกสิบแล้วเด้อถูจมูกชี้นิ้วมานับครั้งไม่ถ้วน
ชีวิตในวัยเกษียณก็แฮปปี้ได้เบี้ยผู้สูงวัยเพื่อใช้ชีวิตในทุกเดือน
ก็แบ่งไปเข้าวัดทำบุญสร้างกุศลแต่ถึงยังไงก็ยังตั้งอกตั้งใจทำงาน
เพื่อจะได้มีเงินเก็บเอาไว้ใช้ในบ้านปลายชีวิตยามเจ็บยามป่วยต่อไปจ้า
นี่สุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าพี่แซมกับพี่ดี้พูดเหมือนกันแล้ว
อยู่ที่ความคิดต้องคิดบวกนะคะที่สำคัญเลยคือห้ามหยุดเรียนรู้
ถึงเราจะ หกสิบ แล้วแต่ว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนี่แหละมันช่วยให้เราแบบ กระชุ่มกระชวย โดยเฉพาะเทคโนโลยีนะเราตามเขา
แล้วเวลาไปที่ไหนเนี่ยนะมักจะได้เข้าฟรี